ประโยคนี้เกือบตายเพราะส้มตำคนกินส้มตำกันข้อนประเทศนะคะ
ฉันจะตายเพราะส้มตำหรือเปล่าไม่ได้ตายกัน
ไม่ได้เกือบตายกันทุกคนนะคะแต่เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล
เพราะว่าคุณป้าท่านหนึ่งค่ะชอบทานส้มตำ
แต่วิธีการทานของคุณป้าค่ะไม่เคี้ยวดูดดูดดูด
เอาน้ำเนี่ยนะคะแล้วก็กลืนลงไปเลยนี่แหละมันทำให้คุณป้าเกิดอาการปวดท้อง
พอไปหาหมอค่ะคุณหมอก็ต้องผ่าตัดเลยนะคะ
พอผ่าตัดออกมาคุณหมองงเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เจอ
ไปเจอเส้นส้มตำมันอุดตันลำไส้อยู่แล้วมันขมวดกันเป็นก้อน
ลักษณะคล้ายๆไข่เลยอะไปดูคลิปที่คุณหมอถ่ายไว้กับผู้ป่วยรายนี้ค่ะ พยาบาลมีอาการยังไงนะครับ มันปวดค่ะ มันปวดท้อง มันไม่ถ่ายด้วยใช่ไหม ค่ะ
ตลอดเลย แล้วตอนนั้นป้าหมอเขาผ่าตัดออกมาแล้วเนาะมันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในลำไส้ ลักษณะเป็นเส้นๆเนาะคุณป้าเห็นรูปที่หมอให้แล้วใช่ไหม
ค่ะ ป้าคิดว่ามันเป็นอะไรอะครับ
เป็นมะละกอค่ะ มะละกอเหรอแล้วป้าทานอะไรไปตอนนั้น
ส้มตำค่ะ ตำส้มตำเหรอ ป้าไม่ได้เคี้ยวเหรอมันเป็นเส้นเส้นอย่างนั้น
ไม่ได้เคี้ยว ไม่ได้เคี้ยวดูดแล้วกลืนเลย ค่ะ
กินส้มตำกินแบบไม่เคี้ยวดูดแล้วก็กลืนเลย
นี่คือคำสารภาพของคุณป้าที่มาที่ไปของโรคคุณป้าที่คุณป้าต้องไปหาหมอ
ผมว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่ชมอยู่ชอบกินส้มตำมากนะตอนนี้
มากมากแล้วคงจะคิดว่าเอ๊มันไปเกาะอยู่ในลำไส้หรือเปล่า
แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านชอบทานแต่เคี้ยวไง
คุณหมอนะคะถ่ายกรณีผู้ป่วยรายนี้ไว้แล้วก็เอามาโพสต์เตือนภัย
คุณหมอย้ำว่าเป็นการเตือนภัยเพราะว่าคุณหมอไม่ได้เปิดเผยหน้าตาแบบนี้นะคะมะละกอเหรอ
เตือนภัยบางทีอาจจะมีคนที่ชอบทานแบบนี้ก็ได้คุณหมอก็เลยต้องเอามาโพสต์ไว้นะคะ
คนไข้รายนี้เป็นผู้หญิงอายุหกสิบปีค่ะมาหาหมอ
อาการก็คือปวดท้องบิดคลื่นไส้อาเจียนไม่ทายไม่ผายลมด้วย
จากการเอ็กซาเรย์พบว่าลำไส้เล็กส่วนล่างมันไปอุดตันค่ะ
คุณหมอบอกว่าเห็นมันเป็นก้อนขนาดนี้ต้องจำเป็นผ่าตัด
คุณหมอผ่าตัดที่บริเวณหน้าท้องค่ะ ดูเลยไอ้ก้อนนั้นมันคืออะไร
คุณหมอบอกว่ามันลักษณะแข็งเอ๊ะแต่มันก็ยังบี้ได้อยู่นะ
พอเอาก้อนนั้นออกมาค่ะแยกออกมันเป็นเส้นเส้นฝอยเหมือนหนังยาง
แต่ก็ไม่ใช่นิ้วอีกก็เลยจะต้องสอบถามคนไข้แล้วแหละ
เพราะว่ามันเป็นวัตถุแปลกปลอมที่ไม่สามารถวินิจฉัยได้
พอถามไปถามมาถึงบังอ้อเลยค่ะเส้นส้มตำ
นี่นะเออมะละกอนะมะละกอเป็นเส้นมะละกอเป็นเส้นส้มตำ
ที่คุณป้าทานไปแต่ไม่ได้เคี้ยวมันก็เลยมาขมวดรวมตัวกัน
ที่บริเวณลำไส้เล็กปลายลำไส้เล็กเป็นช่วงต่อของลำไส้ใหญ่
มันไม่ย่อย ทำไมมะละกอมันถึงไม่ย่อย
เออมันทำไมมันถึงไม่ย่อยนะเป็นเตือนภัยแล้วกันนะคะ